ล่ะมาดูความคืบหน้ามันจะคืบหน้าจริงไหม
ผมเองก็อยากรู้เรื่องนี้เหมือนกัน
ที่มีการกล่าวหาแล้วกันต้องใช้ว่ากล่าวหา
ท่านผู้ในการโรงเรียนดังแห่งหนึ่งที่ชัยภูมิบอกว่า
ใช้งานเกินหน้าที่ ให้ไปเก็บอุจจาระหมามั่ง
แล้วตัวท่านเองก็ใช้รถของโรงเรียนนะครับไปเที่ยวต่างประเทศทีเป็นเดือน

ทางสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขตสาม
เขาชี้แจงชี้แจงแบบแบบก็ไม่คืบหน้าเท่าไหร่นะผมพูดตรง
ก็คือบอกว่ารู้แล้วตรวจสอบอยู่
จากกรณีที่แอดมินเพจเฟซบุ๊ควันนั้นเมื่อฉันสอน
โพสต์ข้อความร้องเรียนว่าครูแห่งหนึ่งที่ชายภูมิ
ถูกผู้อำนวยการโรงเรียนมัธยมชื่อดังของจังหวัดใช้งานเยี่ยงธาตุ

แล้วก็มีพฤติกรรมไม่เป็นตัวอย่างที่ดีไม่เหมาะสม
ใช้รถหลวงไปทำธุระส่วนตัวไปเที่ยวต่างประเทศเป็นเดือน
มันขัดต่อระเบียบทางราชการแล้วก็ให้คุณครูเข้าไปดูแลบ้าน
ดูแลสุนัขที่เลี้ยงไว้นะครับมีหลักฐานเป็นข้อความผ่านแชท
แอปพลิเคชันไลน์แบบนี้นะรวมไปถึงยังมีกลุ่มผู้ใช้สื่อออนไลน์
แฮชแท็กชื่อย่อโรงเรียนแล้วก็อ้างตัวเป็นคุณครูกับนักเรียน
เข้าไปแสดงความคิดเห็นผ่านเฟซบุ๊คและทวิตเตอร์กันเพียบ
เรียกร้องให้ต้นสังกัดตรวจสอบทีมข่าวไทยรัฐทีวีที่ชัยภูมินะฮะ
ก็ไม่นิ่งนอนใจไปหาข้อมูลเลยก็ไปพบว่าโรงเรียนนะฮะ
ที่กำลังถูกพูดถึงเนี่ยคือช่วงนี้ทางโรงเรียนยังไม่เปิดการเรียนการสอนเต็มรูปแบบ
บรรยากาศในโรงเรียนนี่โรงเรียนนี้เงียบเหงาเชียว
มีเพียงกลุ่มตัวแทนครูบางส่วนที่ออกมาให้ข้อมูลกับทีมข่าว
ยืนยันว่าเรื่องที่ร้องเรียนและถูกพูดถึงในเรื่องออนไลน์เป็นเรื่องจริงเหรอ
เออนะครูโรงเรียนบอกเป็นเรื่องจริง
ต้องการให้หน่วยงานต้นสังกัดเข้าตรวจสอบแล้วย้ายซะ
ย้ายผู้อำนวยการคนดังกล่าวไปปฏิบัติราชการที่จังหวัดอื่นก่อน
เพื่อให้ครูทุกคนที่นี่เกิดความสบายใจไม่ถูกกดดันไม่ถูกกลั่นแกล้งครับ
ถ้าเกิดแกยังมีอำนาจในโรงเรียนอยู่แกจะใช้คน
คนนี้เข้ามากดดันน้องๆหรือคนที่ทำเรื่องร้องเรียนเนี่ย มันจะทำให้เกิด เกิดครับมันเกิดการคุกคามแล้วก็
น้องเขาก็จะไม่กล้าที่จะมาพูดมาคุยหรือ ทำอะไรต่อไปในโรงเรียนอย่างนี้ครับ นั่งสอนกันออนไลน์กันอย่างมีความสุข ครับ อันนี้ ครับ
การนี้ออกมาการนี้ออกมาพูดคุยกันอย่างนี้ออกมาแฉอย่างนี้รู้สึกกลัวไหม มันก็กลัวอยู่แล้วครับทุกคนมัน
ล่าสุดนายชัยวัฒน์ตั้งพงศ์ท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขตสามสิบจังหวัดชัยภูมิท่านออกมายอมรับกับทีมข่าวว่าทราบเรื่องนี้แล้วมาระยะหนึ่งแล้ว และอยู่ระหว่างตั้งกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริงซึ่งกระบวนการสอบสวนนั้นต้องใช้เวลา ค่ะ
และต้องให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่ายนะครับอาจทำให้ผู้ร้องเรียนเนี่ยเกิดความเคลือบแคลงสงสัย
มองว่าไม่เป็นกลางอ๋อท่านว่างั้นนะเอาเรื่องนี้รวมไปถึงประเด็นที่
ภูมิในการคนดังกล่าวเนี่ยไปต่างประเทศโดยไม่ขออนุญาตต้นสังกัดนานนับเดือนเนี่ย
แล้วเอารถหลวงเนี่ยไปใช้งานส่วนตัวเนี่ยก็ต้องให้ผู้ร้องเรียนหาหลักฐานมายืนยันเพิ่มด้วย
ก็ท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขตสามสิบจังหวัดชัยภูมิยืนยืนยันว่าจะลงโทษตามขั้นตอน
ซึ่งมีตั้งแต่ว่ากล่าวตักเตือนจนถึงขั้นรุนแรงไล่ออกจากราชการนะครับ
ท่านก็อยากให้ผู้ร้องเนี่ยอดใจรออีกไม่นานคาดว่าผลสอบสวนจะจบเร็วนี้
เรื่องนี้ก็ตามต่อกันอยู่เรื่อยล่ะค่ะเพราะว่าเป็นประเด็นที่สังคมกำลังให้ความสนใจกันอยู่นะคะ